จะเจอป้ายติดตั้งอยู่อาจจะมีภาพมีเนื้อหาไม่เหมาะสม
หลายคนก็บอกนะครับว่าเป็นเรื่องของการขัดศิลธรรมกับประชาชน
เหมาะในการออกมาเผยแพร่ต่อสาธารณชนนะครับ
แต่ว่าเมื่อไปถามว่ามีการขออนุญาตอย่างถูกต้องหรือไม่
ล่าสุดครับทางด้านของสำนักงานเขตลาดพร้าวออกมายืนยันครับว่า
บริษัทที่มีการติดตั้งนั้นได้มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องครับ
นางสาววริดาเจียงภัยศาลกุลผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตลาดพร้าว
ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบกรณีที่มีการติดตั้งป้ายโฆษณาขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตารางเมตร
ข้อความเป็นการประกาศหาสามีครับซึ่งบอกว่าเป็นข้อความที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับ
ขัดต่อศิลธรรมแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมมากมาย
ล่าสุดออกมาเปิดเผยว่าได้มีการสั่งปลดป้ายโฆษณาดังกล่าวแล้ว
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
จากการสอบถามไปยังเจ้าของป้ายก็พบว่ามีการจงใจจะติดป้ายดังกล่าว
เพื่อเป็นการโฆษณาแฝงผลิตภัณฑ์บางอย่างนะครับ
แล้วก็มีการขออนุญาตติดตั้งถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ว่าไม่มีการตรวจสอบเนื้อหาก่อนโดยได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่
เข้าไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องที่สถานีตำรวจนครบานโคครามพื้นที่รับผิดชอบแล้ว
ซึ่งก็ได้มีการกำชับให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนั้นตรวจสอบเนื้อหาก่อนที่จะเอาป้ายนั้นไปขึ้นติดทุกครั้ง
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกกิติเชษศักยภาพวิชานนท์ผู้กำกับการตำรวจนครบาลโคคราม
ซึ่งเป็นผู้ผลิตและนำป้ายติดตั้งในข้อหากระทำการอันเป็นการขายหน้าต่อธารกำนัน
โดยเปลือยหรือเปิดเผยร่างกายหรือกระทำการลามกอย่างอื่นซึ่งมีโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาทครับ
พร้อมออกหมายเรียกให้รับทราบข้อกล่าวหาในช่วงบ่ายวันนี้ด้วยนะครับ
ส่วนนางสาวอรัญญาปฐุมทองซึ่งเป็นผู้ว่าจ้างนั้นก็จะมีการเชิญตัวมาสอบปากคำต่อไปครับ